ร้องได้ให้ล้าน

กดปุ่มไฟได้ก่อนและตอบชื่อเพลงได้ถูก
ขึ้นมาร้องเพลงที่สองต่อได้เลยนะครับ
พร้อมนะครับอีกสี่ท่านที่เหลืออยู่
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์มาเลยครับ

การุณาฟังให้จบนะครับ
คุณบิ๊กตอบ ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้น
เดี๋ยวต่อไปก็ตื่นเต้นไม่ไหวอะ ถูกครับ เย้

ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราค่ะ มาเชิญเลยครับ
มาถึงเพลงที่สองกันนะครับ
ตอนนี้นะครับมาฟังอินโทรกันก่อนเลยนะครับ
อินโทรเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ครับ โอ้
เพลงนี้อินโทรขึ้นมาคุณบอล

เพลงนี้นี่เขาร้องได้คล่องมาก

ใจตั้งแต่ เอาไม่ใช่เหรอ อย่าไปฟังคนอื่นคุณบิ๊กต้องมั่นใจตัวเอง
คือถ้าไม่มั่นใจ เอาแบบคุณบอลไหมตัวช่วยไหม
พี่ๆครับ เอาไงดีครับ

ผิดไม่เป็นไรนะครับเพราะเราถือว่าเรามาช่วยกัน
ยังมีอีกหกท่านเขารอช่วยกันอยู่นะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าทั้งสิบสองท่านนี้เป็นคนคนเดียวกัน
เราช่วยกันนะครับใครผิดอีกคนนึงก็เข้ามาเสริม
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ช้ครับ

ยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับให้คนข้างหลังนะครับ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เพลงมาครับ

เอมเปอลอน

เปลี่ยนแปลงไป
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ง่าย
แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายตา

สิจับมือกันอย่างว่าสันว่า

บ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา ตื่นเต้น
น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ
บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่าง
สิแพ้สะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม
เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม หรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี
ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน
ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ใส่ว่าสิมีแค่

ขอบคุณมากขอบคุณมาก

จากเพลงที่ร้องง่ายทำไมมันยากขึ้นมาทันทีเลย
ทวงสัญญาของเธอจนจอย ไปมีใจบ่หวนคืนมา
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน โอ้
โอ้
ใส่ว่า สิบ่ทิมกัน ว้า
เหมือนยกภูเขาออกไปจากอก

ดูกันเพลงที่๒

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณบิ๊กร้อง

คุณบิ๊กทองภูมิร้องได้นะครับ

หล่อด้วยฉลาดด้วยร้องดีด้วย
รับแล้วหนึ่งหมื่นบาทครับ
อันนี้นะครับเนื้อเพลงนะครับ

เนื้อเพลงถูกต้องต้องถูกต้องจริง
และคุณบิ๊กก็ทำได้ร้องไม่ผิดเลย
ร้องไม่ผิดเลย ร้องจบเพลงเลยนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ว่าอีกสามท่านนี่ตัวตัวพ่อแม่ทั้งนั้นเลยนะตัวพ่อแม่นะที่เหลือเนี่ย ตัวพ่อแม่ทั้งนั้นเลย
จะทำได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่
และจะมีเงินสะสมไปให้กับอีกหกท่าน
ในอาทิตย์โน้นเท่าไหร่
ส่วนเพลงเมื่อกี้คุณป่าเป็นเพลงที่โอฮิตเลย
ที่แบบดังกระหึ่ม
เรียกว่าดังทุกรูขุมขนของคนไทยเลยทีเดียว

อาศัยว่าสิบอทิมกันนะครับ
คุณก้องห้วยไร่หรือคุณกรุงกล้องร่ายยอดจำปานั่นเอง
เป็นเพลงนอกสายตาที่เหนือความคาดหมายนะครับ
ไม่ได้อยู่ในค่ายเพลงใหญ่โตอะไร
แต่ว่าดังดังจริงนะฮะ

กับร้องได้ให้บุญนะคะ

มาดูกันว่าหลังจากนี้ใครจะขึ้นมาเป็นคนแรกในวันพรุ่งนี้ค่ะ
หกคนจะกลับมาพบกับท่านในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ
ก็ติดตามร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าป้านิดหนึ่งเจ้าป้ากอกล้วย

มันฝังลงไปในเง่าพี่นะ

ตอนเนี้ย ตอนนี้บังตรงว่า
อายมาก

นี่

บ
ดูวัยรุ่นสุพรรณ

คุณยิ่งยงร้อง

กดปุ่มไฟได้ก่อนและตอบชื่อเพลงได้ถูก
ขึ้นมาร้องเพลงที่สองต่อได้เลย

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์มาเลยครับ

แล้วค่ะ และผู้ที่กดได้คนเดียวนะคุณบิ๊กทองพู
กดจริงจังตั้งใจกดแน่นอน

แต่ทำไมพวกพี่คุณแม่คุณพ่อผมเนี่ยนั่งกันนิ่งเลย

การุณาฟังให้จบนะครับ

ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น
เดี๋ยวต่อไปก็ตื่นเต้นไม่ ไหวอะถูกไหมครับ

ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราค่ะ เดี๋ยวนะครับ เป็นไง

มาถึงเพลงที่สองกันนะครับตอนนี้นะครับ

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงนี้นี่เขาร้องได้คล่องมาก

อย่าไปฟังคนอื่นคุณบิ๊กต้องมั่นใจตัวเอง

ผิดไม่เป็นไรนะครับเพราะเราถือว่าเรามาช่วยกันยังมีอีกหกท่าน
เขารอช่วยกันอยู่นะครับก็คือเหมือนกับว่าทั้งสิบสองท่านนี่เป็นคนคนเดียวกัน
เราช่วยกันนะครับใครผิดอีกคนนึงก็เข้ามาเสริม
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ

ขอเสียงเป็นกำลังใจทีหนึ่งได้ป่ะฮะ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ง่าย แล้วจึงใดคือมาเป็นหลายตา
สิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั

สวอยน้องบ่หัวซา

ใส่ว่าสิบ่ทิ่ม
กันใส่ว่า

ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่า
สิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่า
สิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่า
สิมีแค่ เฮา

น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ
บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิแพ้สะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม
เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม หรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี
ให้สาเด้อให้ตายมือนี้
ให้คนที่ลืมสัญญา
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา ขอบคุณมากขอบคุณมาก ท่อนนี้
กันนะ จากเพลง
ที่ร้องง่ายๆทำไมมันยากขึ้นมาทันทีเลย ทวงสัญญา ของเธอจนใจ
ไปมีใจบ่หวนคืนมา
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน โอ้
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกั
ว้า
เหมือนยกภูเขาออกไปจากอก

ตื่นเต้นยิ่งกว่าสอบเอนทรานซ์เนี่ย

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณบิ๊กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณบิ๊กร้อง ได้ครับ ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้

ได้ครับได้
คุณบิ๊กทองภูมิร้องได้นะครับ

หล่อด้วยฉลาดด้วยร้องดีด้วย
รับแล้วหนึ่งหมื่นบาทครับ
อันนี้นะครับเนื้อเพลงนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการแข่งขันในรอบพิเศษ

เนื้อเพลงถูกต้องต้องถูกต้องจริง
และคุณบิ๊กก็ทำได้ร้องไม่ผิดเลย
ร้องไม่ผิดเลย ร้องจบเพลงเลยนะครับ
วันนี้วันเสาร์นะฮะเราได้ไปแล้วสามท่าน
เดี๋ยวค่อยมาดูกันในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ว่าอีกสามท่านนี่ตัวตัวพ่อแม่ทั้งนั้นเลยนะตัวพ่อแม่นะที่เหลือเนี่ยจะทำ ตัวพ่อแม่ทั้งนั้นเลย
ส่วนเพลงเมื่อกี้คุณป่าเป็นเพลงที่โอ้ฮิตเหลือเกิน
เป็นเพลงที่โอ้ฮิตเหลือเกิน เป็นเพลงที่แบบ ดัง กระหึ่ม
เรียกว่าดังทุกรูขุมขนของคนไทยเลยทีเดียว

อาศัยว่าสิบอทิมกันนะครับ
คุณก้องห้วยไร่หรือคุณกรุงกล้องร่ายอดจำปานั่นเอง
เป็นเพลงนอกสายตาที่เหนือความคาดหมายนะครับ
เผยแพร่อยู่ในยูทูปไม่ได้อยู่ในค่ายเพลงใหญ่โตอะไร
แต่ว่าดังดังจริงนะฮะ
ร้องและแต่งเองโดยคุณก้องล่ายอดจำปา

กับร้องได้ให้บุญนะคะ

เหลือสามคนเหลือคุณพี่ฮายอภพร
คุณหนิมเอเอฟแล้วก็คุณพี่ยิ่งยงนะคะ

หกคนจะกลับมาพบกับท่านในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

สวัสดีค่ะ
เจ้าป้านิดนึงเจ้าป้ากอกล้วยนะคะ

พี่นะ เป็นไง ความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนี้ ตอนนี้บอกตรงว่า อายมาก นี่ เป๊กกี้ครับ ดูวัยรุ่นสุพรรณ

ថ្ងៃនេះ។

ตายแล้ว คุณ

ได้